เรื่องของการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนในขณะนี้เนี่ยอันนี้จำเป็น
ไม่ใช่แค่ช่วงพายุเข้าช่วงเวลานี้ที่ฝนกำลังตกหนักคลื่นลมแรง
หลังจากนี้ต้องช่วยกันอีกยาวด้วยใช่นะครับนี่คือภาพที่คุณเล็กฝันเด่นจัญญาธนากรนะฮะ
ที่เป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันพร้อมกับเจ้าหน้าที่
ลงพื้นที่นครศรีธรรมราชไปช่วยเหลือประชาชนที่ต้องอพยพที่เดือดร้อน
จากพายุปลาบึกแล้วนะฮะ ซึ่งเวลามีเหตุเพศภัยมีภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีประชาชนเดือดร้อน คุณฝันเด่นเขาจะไปอย่างนี้ตลอด
ใช่ค่ะ นะครับอดีตนักร้องชื่อดังเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็มาทำงานเป็น อาสากู้ภัยด้วยนะครับ
โดยเล็กฝันเด่นได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ก่อนที่จะไปปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่นครศรีธรรมราชนะครับ
บอกว่า เขาก็ไปตั้งแต่ช่วงดึกของคืนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ยังเห็นบอกว่ายังมีบางจุดที่มีฝนตกหนักมากอยู่
ใช่ไหมคะ ใช่ครับมันจะเป็นหย่อมๆไปครับเพราะว่าพายุมันจะหมุนไปเรื่อยๆอะครับ
ทีนี้แต่เนี้ยมันกำลังจะหมุนหมุนขึ้นไปทางสุราษฎร์ทุกคนก็เรียกว่าได้ได้ได้ได้รับการดูแลอย่างดีนะ
บันเทิงสำหรับตามสไตล์ผมแต่ก็ไม่อยากให้เครียด
เห็นมีบางคนโพสต์สุนัขสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าโดนทิ้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ผมผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเข้าไปเนี่ย เจ้าของสัตว์เขาก็อุ้มออกมากันนะครับ

ทั้งแมวอะไรพวกเนี้ยผมว่าเขาก็ดูแลกันนะ
เท่าที่ผมเผชิญเหตุมาหลาย ๆ เหตุการณ์เนี่ยสุนัขหรือว่าหมาแมวอะไรพวกนี้ก็
ก็เขาก็มีการจัดเตรียมนะ

ที่ที่ให้สุนัขอยู่ในที่สูงมีอาหารวางอะไรพวกนี้ครับ
ไม่ไม่เห็นภาพโศกนาฏกรรมเกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงนะเท่าที่ ผ่านมาครับ อ๋อ ค่ะ
นอกจากว่าบางที่เนี่ยที่เราเคยไปอะมันอาจจะแบบธุระ

ก็โดยรวมก็คือน่าจะโอเคใช่ไหม

ปลอดภัยนะก็ไม่มีตัวเลขความสูญเสียหรืออะไรพวกนี้ให้เห็นออกมานะ ค่ะยังไม่
พี่เล็กยังไม่ได้ไปช่วยใครเสียชีวิตหรือบาดเจ็บหนัก

คุณแจ๊กกะรีนนักข่าวบันเทิงก็ได้คุยกับคุณเล็กฝันเด่นนะคะ
คือตอนนี้ในโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพเรื่องของสัตว์เลี้ยง
ที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้คืออบพยพคน
เหมือนกับว่ามีการทิ้งสัตว์เลี้ยงเอาไว้ที่บ้านในพื้นที่เสี่ยงภัย
แต่คุณเล็กก็บอกว่ายังไม่มีนะเท่าที่ลงพื้นที่ก็ยังไม่เห็น
เวลาอบพยพกันไปก็มีการอุ้มสัตว์เลี้ยงกันไปด้วยนะคะ